กินกว่าอีกแล้วนะครับ
กินกว่าอีกแล้วนะครับ
กินกว่าอีกแล้วนะครับ

แพ้แต่ไฟนะมาทำไมวะ นี่อะไรนะ ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว พี่เจ

เลขที่ ได้สอง
กินกว่าอีกแล้วนะครับ
กินกว่าอีกแล้วนะครับ
กินกว่าอีกแล้วนะครับ
จะไม่รู้เรื่อง

กินกว่าอีกแล้วนะครับ
Why.

สี่กำลังถังขีด ใช้น้

ให้มันหายร้อนก่อนเนี่ย ร้อนอยู่ใช่ไหม

กินกว่าอีกแล้วนะครับ